แล้วก็หลายคนต้องการที่จะรู้คำตอบจากคณะแพทย์
ว่าตกลงแล้วน้องน้ำตาลเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่
ก่อนหน้านี้คุณพ่อให้อวัยวะบางส่วนของน้องน้ำตาล
ให้คุณหมอเอาไปตรวจเอาไปชนะสูตร
ใช่ตัดชิ้นเนื้อโพรงจมูกไป
เพื่อไปพิสูจน์แล้วก็เป็นการตอบคำถามและให้ความรู้แก่ประชาชน
เมื่อเช้านี้นะครับทางแพทย์สิริราชก็แถลง
เปิดเผยว่าผลจากการตรวจชิ้นเนื้อ
พบว่าน้ำตาลเสียชีวิตจากวรรณโรคที่หลังโพรงจมูก
ซึ่งพบได้แค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้น
ส่วนสาเหตุที่เลือดออกเยอะเพราะไปโดนเส้นเลือดที่คอ
พร้อมแนะนำให้ทุกคนตรวจสุขภาพประจำปีไว้นะฮะ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภานะครับ
พร้อมด้วยทางด้านของแพทย์ประจำสาขาวิชา
ศัลยศาสตร์หัวใจและส่วงอกภาควิชาศัลยศาสตร์แพทย์เจ้าของไข้
รวมถึง ทางด้านของ คุณหมอคนอื่นๆที่เข้ารักเข้ารักษาน้องน้ำตาลเนี่ยนะครับ
ได้ตั้งโต๊ะแถลงถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวบุษรัน
เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
โดยหลังคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ขออนุญาตส่องกล้องเข้าไปดู
บริเวณหลังโพรงจมูกแล้วก็พบบริเวณเยื่อบุหลังโพรงจมูก
มีสีผิดปกติ ขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร
จากนั้นนะครับจึงได้ขออนุญาตญาติในการตัดชิ้นเนื้อบริเวณดังกล่าว
เพื่อนำมาตรวจวินิจฉัยทางพยาธิวิทยาหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ
ก็ทางญาติโดยเฉพาะคุณพ่อก็อนุญาตให้คุณหมอตัดชิ้นเนื้อส่วนนี้

ระหว่างตัดชิ้นเนื้อหมอพบว่ามีเลือดไหลออกมา
หลังจากย้อมชิ้นเนื้อก็พบว่าเข้าได้กับวรรณโรคแต่ไม่พบเชื้อนะครับ
จึงบ่งชี้ว่ามีเชื้อวรรณโรคหลังโพรงจมูก
ซึ่งในกรณีนี้มีโอกาสติดต่อกันได้น้อยมาก
ฟังเสียงของคุณหมอในการแถลงแล้วก็ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบกันนะครับ
ปรากฏว่าผลชิ้นเนื้อออกมามีลักษณะที่เข้าได้กับวัณโรค

มีส่วนบางส่วนของเซลล์มีส่วนบางส่วนของเนื้อเยื่อเนื้อสัตว์ทำนองแบบนั้น
ในการตรวจชิ้นเนื้อนั้นไม่พบเชื้อ

ของสิ่งที่เราต้องการจะดู

ถ้าเป็นเชื้อโรคก็ดู ดี เอ็น เอ ของเชื้อโรคนั้นมีหรือไม่

ก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรคขณะนี้
เราก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรค
เป็นเรื่องของวัณโรคที่บริเวณด้านหลังของโพรงจมูก
เป็นกรณีที่ไม่ปกติจริง
เป็นกรณีที่เจอน้อยมาก

สรุปก็คือการเสียชีวิตของน้ำตาลเนี่ยก็พบว่า
มีเชื้อวรรณโรคหลังโพรงจมูก
คุณหมอก็ให้ข้อมูลว่ากรณีนี้มีโอกาสติดต่อกันได้น้อย
จากสถิติของไทยพศสองพันห้าร้อย
พบคนไทยเป็นวรรณโรคนะประมาณ แปดหมื่น คน
จากประชากร หกสิบเก้า ล้านคน
โดยร้อยละ แปดสิบสาม จะตรวจพบที่ปอด
นี่ที่ปอดนะร้อยละสิบเจ็ดตรวจพบนอกปอด

พบได้น้อยกว่าร้อยละหนึ่งของวรรณโรคที่พบนอกปอด
คือเป็นประเภทวรรณโรคนอกปอด
แล้วก็ร้อยละหนึ่งของวรรณโรคนอกปอดอีก
เป็นวรรณโรคหลังโพรงจมูก
ส่วนวรรณโรคก็จริงแล้วสามารถเป็นไปได้
ตามที่อวัยวะอื่นของร่างกาย
แล้วก็สำหรับวรรณโรคหลังโพรงจมูก
รายงานทางการแพทย์ทั่วโลกพบผู้ป่วย หนึ่งในสาม

และประมาณร้อยละเจ็ดสิบมีต่อมน้ำเหลืองที่คอโต

วินิจฉัยวรรณโรคหลังโพรงจมูก
จึงมักได้จากการตรวจชิ้นเนื้อที่ก้อน

คุณหมอแนะนำนะเพราะว่าอย่างที่บอกไป
วรรณโรคหลังโพรงจมูกอาจจะไม่แสดงอาการใด ใช่

ดังนั้นคนเราทุกคนนะฮะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่าง
เฉพาะวรรณโรคทุกเพศทุกวัยหลากหลายอวัยวะ
ควรตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี
หากพบสิ่งผิดปกติจำต้องสืบค้น
จนพบสาเหตุของความผิดปกตินั้นให้ได้

แต่หากมีอาการผิดปกติระยะเวลาหนึ่ง
เช่นน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุเบื่ออาหารมีไข้ต่ำ
คลำเจอก้อนผิดปกติควรพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ
ส่วนกรณีน้ำตาลคือคุณหมอพยายามย้อนถามประวัติผู้ป่วยนะ
ไม่พบว่ามีอาการอะไรเลย
คือหมอก็บอกนะคะบอกว่าจุดที่เกิดวัณโรคเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีเส้นเลือดเยอะ ทีนี้พอมีตำแหน่งที่เป็นเส้นเลือดเยอะปั๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการอักเสบแล้วเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมันจะ ฉีกขาดได้ง่ายเออครับครับ อักเสบ ครับ
แต่ประโยคนึงที่คุณหมอพูดออกมานะฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ
คือเขาพูดว่ากรณีของน้ำตาล
คุณหมอบอกว่าไม่เคยมีรายไหนเลยในโลกนี้
ที่มีเลือดออกเยอะขนาดนี้
คุณหมอจึงเน้นย้ำให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะฮะ
หากพบเจออาการผิดปกติใดแม้ว่าจะเล็กจะน้อยก็ตาม
ก็ต้องค้นให้พบว่ามันผิดปกติตรงไหนอย่างไร
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในอาการเริ่มต้น
อาการฟักตัวหรือไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ